เขาอยู่กันอย่างหวัดกลัวหวัดผวานะคะเพราะว่าจู่ๆภายในรอบสองเดือนที่ผ่านมามีคนตายติดต่อกันเนี่ยห้ารายด้วยกันนะคะแล้วนี่ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นเอาเสื้อสีแดงมาแขวนแบบนี้ เพราะชาวบ้านในท้องที่เขาเชื่อว่าห้ารายที่ตายติดต่อกันเนี่ยน่าจะเป็นผีแม่ม่ายผีพ่อครับ อืมม่ายมาเอาชีวิตไป อ่าคือทีแรกเนี่ยสองคนแล้วตอนหลังเนี่ยสามคน อ่าชาวบ้านเขาเลยเชิญร่างทรงมาดูร่างทรงบอกว่าผี ค่ะ
จะมาเอาชีวิตจะแก้เคล็ดเอาเสื้อผ้าสีแดงมาแขวนหน้าบ้าน
เมื่อวานนี้เราให้ท่านดูเหตุการณ์ไปแล้ว
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขใช่ค่ะ
แล้วก็ทางอบตเนี่ยเขามาทำความเข้าใจกับชาวบ้านแล้วว่า
พื้นที่หมู่บ้านนี้นะในพื้นที่ชุมชนนี้นะคุณรสลิน ค่ะ
มีกันอยู่เนี่ยสามสี่พันคน แต่มีผู้สูงอายุ หกเจ็ดร้อยคน
แล้วแต่ละคนเนี่ยโรคความดัน โรคหัวใจโรคอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ
บางคนก็ไม่ไปหาหมอคนที่เสียชีวิตที่บอกว่าไหลตายเนี่ย
ที่ร่างทรงบอกว่าไหลตายเพราะว่าผีแม่ม่ายมาเอาไปเนี่ย

อันนี้ในทางหลักการแพทย์เลยเขามาตรวจสอบมาให้ดูแล้ว
มาดูมาวินิจฉัยอะไรแล้วก็แจ้งให้ชาวบ้านทราบ
แต่ไม่เป็นไรถ้าชาวบ้านจะเชื่อเอาเสื้อแดงมาแขวนอะไรอย่างนี้
เพื่อความสบายใจ ก็ทำได้เพื่อความสบายใจ
แต่อย่าไปเครียดอย่าไปเครียดมากแบบเคร่งเครียดมากแบบหวาดกลัวมาก
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นผลกระทบทางสุขภาพจิต
นี่ไงสาธารณสุขจังหวัดก็เลยเตือนบอกว่าอย่าไปเครียดมากเดี๋ยวความดันมันจะพุ่งนะ
แต่วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลองลงพื้นที่ดูเพิ่มหน่อย

ว่าตกลงแล้วเนี่ยพอเขามาทำความเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยในพื้นที่เนี่ยเป็นยังไง
คุณระวิการบอกว่าไปดูแล้วถึงแม้ว่าอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไป
สาธารณสุขจะมาทำความเข้าใจแล้วก็ตาม เสื้อแดงก็ยังคงแขวนกันทั้งหมู่บ้านค่ะ อืมครับ
เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านสะมะค่าหมู่สองตำบลหนองไม้ไผ่อำเภอหนองบุญมากนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเล่าให้คุณระวิการฟังบอกว่า
เมื่อสักประมาณสองเดือนที่ผ่านมาสองตายายในหมู่บ้านเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ
ทีนี้หลังจากนั้นอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไป
สามรายต่อมาก็เสียชีวิตอีก
มันมันใกล้เคียงกันนะคะ

ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถามครอบครัว
ที่เขาต้องสูญเสียสองตายายในระยะเวลาใกล้เคียงกัน

ไปพบลูกสะพ้ายของผู้เสียชีวิต
ลูกสะพ้ายเล่าบอกว่าแม่สามีเนี่ยนะ
ประจำตัวก็ไม่มีไม่รู้เหมือนกันว่าตายเพราะอะไร
ทีนี้เขาก็เลยเชื่อกันว่าผีแม่ม่ายมาเอาแกไป
มาเอาตัวคุณยายไป เพราะไม่มีโรคประจำตัว
เพราะไม่มีโรคประจำตัวทีนี้ก็เชื่อกันยกหมู่บ้านเลยค่ะ
เชื่อเข้าไปอีกเพราะสองสัปดาห์ต่อมา
สามีของคุณยายเนี่ยตายไปอีกคนนึง
ชาวบ้านก็เลยยิ่งเอาเสื้อแดงมาแขวนกันมากขึ้น
แต่สำหรับ ตัวสามีของคุณยายเนี่ยชาวบ้านบอกเข้าใจได้
เพราะคุณตาเนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็งอยู่แล้ว
แต่ก็ไม่ลบหลู่เรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ครับ แกก็นอนรับเฉยๆนี่เดียว เฉยๆตานอนแขน อืมหน้าตา ไม่ได้มีรอย ช้ำหรือว่าอะไรเลย แกนอนรับเฉยๆเขาก็พูดต่อๆกันมาเนี่ยว่าให้เอาเสือแดงแขวนไว้ หน้าบ้านแค่นั้น ก็เชื่อ ก็เพื่อความสบายใจของเราเชื่อตาม คนในบ้านก็เชื่อ
คนโบราณเขาว่ามาคนใหญ่เขาว่ามา
ทีนี้มันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นก่อนที่สองตายายจะเสียชีวิตค่ะ
คุณผู้ชมยายติ้มซึ่งเป็นชาวบ้านในหมู่บ้าน

เป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมถือศิลป์ในวัด
เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงแปลก
คาดว่าน่าจะเป็นเสียงนกแสกร้อง

นกแสกร้องแบบนี้มันเป็นลางไม่ดีครับเสียงผีเปรตร้องโหยหวน
รุ่งเช้าคุณยายเนี่ย ก็เลยเกิดเหตุการณ์คุณยายคนดังกล่าวเนี่ย
เสียชีวิตหลังจากนั้นพอคุณยายเสียชีวิตเสร็จปุ๊บ
ได้ยินเสียงหมาเห่าหมาหอนตลอดทั้งคืนแบบนี้หลายวันติดต่อกัน

ส่วนประเด็นร่างทรงที่เป็นคนแนะนำให้ชาวบ้านเนี่ยเอาเสื้อสีแดงไปแขวนตามหน้าบ้านนะคะ

ตามตัวหาจนเจอนะคะไปพูดคุยร่างทรงท่านเนี้ย
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นร่างทรงอะไรหรอกเป็นเพียงคนชอบสวดมนต์ปฏิบัติธรรม
ครับก่อนหน้านี้เธอฝันเห็นคุณยายที่เสียชีวิต
มาขึ้นคล่อมแล้วก็บีบคอเธอต่อมาเธอก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเล่า
ญาติของผู้เสียชีวิตฟังไม่ได้เป็นคนแนะนำเรื่องเอาเสื้อแดงไปแขวนที่หน้าบ้าน
คาดว่าไอ้ลักษณะการกระทำแบบนี้ชาวบ้านบางกลุ่มที่เขามีความเชื่อแบบโบราณ
ว่าถ้าเกิดว่ามีบ้านไหนมีคนไหลตาย
ให้แก้เคล็ดด้วยการเอาเสื้อสีแดงไปแขวนหน้าบ้าน
ป้องกันผีพ่อม่ายแม่ม่ายมาเอาชีวิตบวกกับคุณตา
ซึ่งเป็นสามีของคุณยายมาเสียชีวิตตามหลังไปติด
เพราะเป็นโรคมะเร็งก็เลยยิ่งทำให้ชาวบ้านเชื่อ
แล้วก็เลยเอาเสื้อแดงไปแขวนไว้ตามหน้าบ้านนะคะ
ส่วนนายกอบตหนองไม้ไผ่นายอานนท์ชาญสูงเนินบอกว่า
เรื่องของการแขวนเสื้อแดงหน้าบ้านนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ห้าม
หากชาวบ้านทำแล้วสบายใจก็ทำไปแต่แนะนำอย่าหลงเชื่อจนงมงาย
เชื่อเยอะจนเกิดอาการเครียดพอเครียดเสร็จปุ๊บกระทบไง
โรคกำเริบโดยเฉพาะโรคของความดัน อืม